อุบัติเหตุบนท้องถนนอีกเช่นเดียวกันค่ะ รถขนไข่เนี่ยชนกับรถลัมโบกินี่นะคะ
จริงเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียหายหลายคันนะคะเป็นการชนมากกว่าหนึ่งคันนะคะ
แต่ว่าเจ้าของรถขนไข่ล่าสุดเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
เขาบอกว่า ตำรวจดำเนินคดีกับคนขับรถลัมโบกินีแต่เจ้าของรถขนไข่ที่เป็นผู้เสียหาย ฮะ
เขาบอกเขามีหลักฐานว่าโชเฟอร์ที่ถูกดำเนินคดีอาจจะไม่ใช่คนขับขี่ตัวจริง
อ่าเรื่องนี้มาตามกันต่อนะคะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดริมถนนเพชรเกษมค่ะ
ที่เพชรชบุรีลัมโบกินี่จอดริมถนนชิดเกาะกลาง
แล้วคนขับที่เป็นชายร่างสูงสวมกางเกงสามส่วนสวมหมวกแก๊ปเปิดประตูลง
ลงจากทางฝั่งคนขับนะคะแล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงนั่งโดยสารมาด้วย
ลงมาเดินดูสภาพรถค่ะนี่คือภาพที่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะ
จนตำรวจมาที่เกิดเหตุนะคะหลังที่ได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
โบกินี่ชนรถยนต์อีกสองคันผู้ชายคนขับก็มีท่าทางเครียด
ต้องไปนั่งอยู่ด้านท้ายรถ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ประมาณตีห้าของวันที่สิบกันยายนนะคะจนตอนเช้า
วงจรปิดจับภาพรถคันนี้อีกครั้งหนึ่งพอจับภาพมีแสงสว่างเนี่ย
ทำให้เห็นว่าชายคนขับสวมเสื้อและกางเกงชุดเดิม อ่า
มีผู้ชายสวมเสื้อสูทสีดำเนี่ยเดินทางมาด้วยกัน นี่ค่ะ นี่นี่
อย่างในภาพเนี่ยนะคะแล้วคนขับรถก็จะขึ้นไปบนรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฮะ อ่าจากกล้องวงจรปิดเนี้ยค่ะทางเพจทนายคลายทุกข์ระบุบอกว่า
มีผู้เสียหายจากคดีลัมโบกินี่ชนรถคู่กรณีร้องเรียนว่าไม่ได้รับการชดใช้
แทนคนขับตัวจริงค่ะล่าสุดนางสาวกำไลทองศรีแสงจันทร์
ของรถกระบะส่งไข่ไก่เอาหลักฐานนะคะไปร้องทนายเดชากิติวิทยานันท์
บอกว่าข้องใจเมื่อเห็นเอกสารจากตำรวจ ถึงแม้ชัดเจนว่ารถลัมโบกินีเป็นฝ่ายผิด
แต่ว่าชื่อคนขับขี่และผู้ถูกแจ้งข้อหากลับเป็นชื่อของคนไทย
เธอบอกจำได้ว่าคนขับรถลัมโบกินี่เป็นชาวต่างชาติ ส่วนคนไทยนั้นเป็นคนที่นั่งมาด้วยค่ะ
หลังเกิดเหตุเธอถูกส่งไปโรงพยาบาล นอกจากนี้ไข่ไก่ที่นำไปส่งให้ลูกค้าก็เสียหายไปกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
เพราะขนไปทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า แผงค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างผมจะรับผิดชอบให้พี่หมดเลยนะ พี่เจ็บพี่อะไรนะพี่รักษาตัวก่อน
หนูไม่แน่ใจหนูไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่แน่ใจนะคะว่า
ว่าเป็นชาวชาวอะไรหรือยังไงอะค่ะ ความเร็วในการขับรถในวันเกิดเหตุประมาณเท่าไหร่ สองร้อยกว่าค่ะ ตาม
ตามที่หนูรู้จากผู้ผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะก็จะมี รถพ่วง
แล้วก็น้องอีกคนนึงที่เป็นคู่กรณีอะค่ะได้ได้ได้พูดได้พูดให้ฟังตอนที่เอาหนูจากลงจากรถมาแล้ว
คดีนี้เนี่ยนะคะคู่กรณีได้ชดใช้ผู้เสียหายบางส่วนแล้วค่ะ
ก็คือค่ารักษาพยาบาล หกพัน บาท ค่าสินค้าเสียหาย หนึ่งแสน บาท
แต่ผู้เสียหายระบุว่าอาจยังไม่พอเพราะว่ารถยนต์เนี่ยพัง
ไม่สามารถใช้งานได้นะคะทนายเดชาระบุว่าเตรียมนำหลักฐานทั้งหมด
แจ้งความดำเนินคดีเพิ่มกับคู่กรณีฐานแจ้งความเท็จ
ถ้าหากผู้ถูกดำเนินคดีเป็นคนละคนกับคนขับ
นอกจากนี้ก็ยังต้องตรวจสอบการทำงานกับของตำรวจเจ้าของคดีด้วยนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะไปที่ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้
เยื้องเยื้องโรงพยาบาลเมืองเพชรธนบุรีค่ะ ตรงจุดนี้เนี่ย ครับ
ยังพบรอยยางและเศษไฟท้ายรถยนต์นะคะ รวมไปถึงเส้นยางสายพานตกอยู่ค่ะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นหลับอยู่แต่ว่าได้ยินเสียงรถชนกันดังเลยค่ะ
ออกมาดูก็เห็นรถกระบะพลิกคว่ำและรถลัมโบกินี่ออกไปจอดอยู่ห่างจากตรงรถเนี่ยเล็กน้อย
แต่เขาบอกเขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับนะคะ
ผู้สื่อข่าวถามรองสารวัตรสอบสวนสภเมืองเพชรบุรีเจ้าของคดีก็บอกว่า
วันเกิดเหตุมีรถคู่กรณีสามคันมีผู้เสียหายสามคน
ซึ่งจากหลักฐานเนี่ยพบว่าลัมโบกินีเป็นฝ่ายประมาทก็ตรวจสอบผู้โดยสารค่ะ
พบชายต่างชาติหนึ่งคนชายไทยหนึ่งคน
พอสอบสวนชายไทยให้การว่าชายต่างชาติเนี่ยว่าจ้างให้เขาขับรถไปส่งที่ภูเก็ต
แต่เกิดหลับในจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นตำรวจก็เลยคุมตัวไปเปรียบเทียบปรับ
และให้ติดต่อประกันมารับผิดชอบค่าเสียหายนะคะ
ส่วนกรณีที่เจ้าของรถขนไข่ไก่ออกมาร้องเรียนบอกพบหลักฐานการสลับตัวคนขับ

ตำรวจบอกว่าอันนี้มาแจ้งความร้องทุกข์เพิ่มเติมได้
เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดค่ะ